ของสถานการณ์การเมืองกันบ้างนะคะตอนนี้เรียกว่าคึกคักทีเดียว
เพราะว่าแกนนำพักต่างเนี่ยเขาเดินหน้าแล้วนะ
เดินหน้าหาเสียงด้วยเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครด้วย
ชัดเจนกันเกือบหมดแล้ว ใช่แล้วนะคะบางนโย
บางพรรคเนี่ยก็ชูนโยบายที่ชัดเจน อย่างพรรคประชาธิปัตย์เอง
เขาชูจุดเด่นเรื่องของหัวหน้าพรรคไร้มนทินเรื่องทุจริตค่ะ
นิดาโพลก็มีการเปิดเผยผลสำรวจออกมาบอกว่าประชาชนเกินครึ่งเนี่ย
เขาไม่เชื่อนะว่านโยบายที่พรรคการเมืองต่างๆ
กำลังหาเสียงกันอยู่เนี่ยจะสามารถทำได้จริง
คือจะบอกว่าในช่วงช่องว่างที่มันหายไปที่คนไทยไม่ได้เลือกตั้งเนี่ย

ว่าการเมืองไทยที่ผ่านมาแต่ละพักนโยบายต่างมันเป็นยังไง
อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ใช่ไหม
ทีนี้ก็เลยออกมาซึ่งผลสำรวจโพลที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอคุณผู้ชมคะ

พบว่ากลุ่มตัวอย่างเกินครึ่งเนี่ยก็ไม่ได้เชื่อมั่นนะคะว่าพรรคการเมือง

และเมื่อถามถึงความตื่นตัวร้อยละเจ็ดสิบสองจุดหกสี่กระตือรือร้นค่ะที่จะออกมาเลือกตั้ง
ครั้งนี้เนี่ยมีเพียงร้อยละสิบเก้าจุดหกแปดที่ไม่มีความกระตือรือร้นเลย
นอกจากนี้ยังพบด้วยนะคะว่านโยบายของพรรคที่มีผลต่อการตัดสินใจของประชาชนเนี่ย
มีเพียงแค่ร้อยละ สิบห้าจุดสามหก เท่านั้นน่ะ
ส่วนพักการเมืองเองเนี่ยนะคะก็ยังคงเดินสายหาเสียง
แล้วก็เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครกันอย่างต่อเนื่อง
แน่นอนที่เราเห็นความเคลื่อนไหวกันตลอดเลยพักเพื่อไทยอะค่ะ
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์เลือกตั้งพักเพื่อไทย
ควงนายชัชชาติสิทธิพันธ์เดินวิ่งพบปะพูดคุยกับกลุ่มต่างๆ
มาออกกำลังกายในสวนลุมพินีกันตั้งแต่เช้าตรู่เลย
ซึ่งคุณหญิงหน่อยก็ยอมรับบอกว่าเหนื่อยใจเหมือนกันนะ
กับระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ออกมาเยอะเหลือเกิน
แต่ว่าฝ่ายกฎหมายของพักเองจะเป็นคนรับผิดชอบ
แล้วก็ชี้แจงให้ผู้สมัครของพักทำความเข้าใจกันอย่างถี่ถ้วน
ยืนยันอีกค่ะว่าพักเพื่อไทยจะทำให้ดีที่สุด
เพื่อไม่ให้ตกม้าตายหรือว่าติดกับดักกับกฎระเบียบของกรกต.
ทีนี้ก็เลยอยากจะถามหน่อยว่า

นายชัดชาติเองก็ไม่ได้รับการตอบ
ได้รับการตอบรับอย่างดีจากคนกรุงเทพ

เป็นทีมสามคนแล้วยังไม่รู้เลยเสนอหรือเปล่าถูกไหม

แต่กรรมการบริหารพรรค ส่วนโพลโพลผมว่ามันแล้วแต่เลยครับมันแต่ละกลุ่มไม่ นี่เสนอกันเองอยู่เนี่ย
เหมือนกันเพราะผมเราก็อ่านเป็นข้อมูลเฉยไม่ได้มีอะไรครับ
มาเป็นทีมนะคะชูมือประสานกัน
ถูกต้องคือกลบข่าวแบบว่า

เขาดูเขาดูสบายใจกันจังเลยนะสองคน
ใช่ อะคุณผู้ชมมาดูอีกฝากฝั่งหนึ่งกันบ้างค่ะ มาดูความเคลื่อนไหวจากพรรคประชาธิปัตย์กันบ้าง ควงกันมาวิ่งนะคะ
นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคเนี่ยไปเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสภาคเหนือนะคะ สิบหก จังหวัด หกสิบสอง เขตเลือกตั้งที่จังหวัดเชียงใหม่
อู้คำเมืองทักทายเป็นภาษาเหนือนะคะพร้อมย้ำว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยอยู่มาเจ็ดสิบปีมีหัวหน้าพรรคมาเจ็ดคนมีนายกรัฐมนตรีมาสี่คนไม่เคยมีใครมีมลทินเรื่องทุจริตแม้แต่คนเดียวค่ะ
เข้ามาแล้วจ้า ถึงเวลาแล้วที่จะเอาระบบจัดจังหวัดจัดการตนเองเลือกผู้ว่าทุกจังหวัดให้ผู้ว่าเป็นคนของเราทำงานให้เรา อารยธรรมล้านนา จะต้องได้รับการส่งเสริมสนับสนุนโดยมีเชียงใหม่เป็นศูนย์กลางอารยธรรมล้านนามหานครที่นี่
อะไร อะนะคะจากนั้นเนี่ยนายอภิสิทธิ์เดินทางนะคะนำคณะว่าที่ผู้สมัครเนี่ย
ไปไหว้สารเจ้าพ่อปุงเถากงในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ก่อนที่จะเดินหาเสียงทักทายประชาชนบริเวณโดยรอบตลาดวโรรส

กับพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ประชาชนในพื้นที่ที่มาจับจ่ายซื้อของค่ะ
ก็มีการขอถ่ายภาพเป็นที่ระลึกพร้อมทักทาย
ส่วนใหญ่ก็ทักทายว่านายอภิษฎเนี่ยยังรูปหล่อเหมือนเดิม